เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันที่หัวหินประจวบคลีขันนะครับ
หลังจากดาราคิวบู๊คนหนึ่งไม่พอใจพนักงานปั๊มน้ำมัน
แล้วก็เลยเดินลงไปต่อว่าต่อขา
แล้วก็ตบบ้องหูพนักงานปั๊มน้ำมันสาวเขาให้นะฮะ

แล้วก็ที่สำคัญคือเธอเลือดออกอยู่ข้างในหูด้วย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
คลิปนี้นะครับทางพนักงานสาวของปั๊มน้ำมันแห่งนี้
ก็คือปั๊มน้ำมันปตทสาขาเขาเต่าอำเภอหัวหินประจวบคิริขัน

จะเห็นไหมฮะว่าผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำนะครับ
แล้วก็เดินเข้าไปต่อว่าต่อขานพนักงานปั๊มและง้างมือ
เนี่ยจังหวะนี้ตบเข้าไปบ้องหูจนเด็กปั๊มหัวทิ่มเลยนะครับ
เรื่องนี้นะฮะกลายเป็นประเด็นที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์
ว่าโอ้โหไปทำร้ายผู้หญิงนะครับ
แล้วก็แค่น้องเขาเป็นเด็กปั๊มเท่านั้นเอง
ไม่พอจงพอใจอะไรเขาหรือเปล่านะครับ
ก็ต้องไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้ฟังก่อน
หกกรกฎาคมดาราชายคนนี้
ที่รู้ว่าเป็นดาราคิวบูชายเพราะว่า
พนักงานปั๊มน้ำมันเขาบอกน่าคุ้นน่าจะเป็นดาราคิวบู๊นะนะครับ
ขับรถเก๋งมาพร้อมกับหญิงสาวเข้าไปเติมน้ำมันที่ปั๊ม
แต่พนักงานปั๊มมัวแต่ยืนคุยกัน
ทำให้ดาราคิวบูชายคนนี้แล้วก็แฟนสาวไม่พอใจ
รถกระจกเรียกบีบแตรปีนปีนสั้นปีนยาวอะไรก็ว่ากันไป
เด็กปั๊มก็รีบไปเติมน้ำมันให้
โดยดาราชายคนนี้บอกว่าเด็กปั๊มทำหน้าบึ้งใส่
แล้วก็กระแทกป้ายที่เป็นป้ายตั้งหน้ากระโปรงรถ

แต่ว่าเอาไปตั้งแบบแรง
พอเติมน้ำมันเสร็จก็ยังปิดฝาถังน้ำมันแรงอีกต่างหาก
แต่เรื่องนี้ก็ต้องมีการฟังทั้งสองด้าน
เพราะว่าทางฝั่งดาราคิวบูเขาบอกว่าเด็กปั๊มทำแรง
แต่ว่าทางฝั่งเด็กปั๊มผู้หญิงบอกว่า
การไปวางป้ายหน้ากระโปรงรถ
แล้วก็ตัวข้างล่างป้ายฐานป้ายมันเป็นแม่เหล็ก

ส่วนปิดกระโปรงแรงเนี่ยเอ้ยปิดฝาน้ำมันแรงเพราะอะไรรู้ไหม

คือเหมือนกับว่าเอาจริงคือเธอโดนต่อว่า

หนึ่งเติมน้ำมันช้าสองวางป้ายดัง

เธอก็รนเนี่ยนะฮะแต่ทีนี้ครับ
ดารานุ่มแล้วก็คนที่นั่งในรถผู้หญิง
ก็ไม่พอใจก็เลยลงไปฟ้องแคชเชียร์
เชียร์ก็ตะโกนให้เด็กปั๊มขอโทษ
แต่ว่านี่ทางฝั่งดาราเขาเล่านะ
แต่ว่าเด็กปั๊มบอกว่ากูไม่ขอโทษ
แล้วก็มีตัวอะไรสัตว์อะไรเนี่ยนะฮะก็ว่ากันไป
จากนั้นนะครับดาราคนนี้ก็ลงไปต่อว่า
เด็กปั๊มกันต่อแล้วก็ง้างมือตบเข้าที่กกหู
ตามที่เห็นในคลิปเป็นเรื่องเป็นราวออกมานะครับ

เพราะมีอาการหูอื้อแล้วก็ปวดหัว
แพทย์โรงพยาบาลหัวหินแจ้งว่ามีเลือดออกในหูเล็กน้อย
มีอาการหูอื้อแก้วหูไม่ฉีกนะ
แต่ต้องรอดูอาการ สี่ถึงห้า วัน

เธอก็เปิดใจเหมือนกันว่าตอนนั้นเธอก็ตกอกตกใจนะฮะ
โดนด่าแล้วเธอก็ทำอะไรไม่ถูกก็รนฝา
ฝาน้ำมันเธอก็ไม่ได้ตั้งใจจะปิดแรงนะครับ
แต่ตอนนั้นก็มันเกิดเหตุการณ์ไปแล้ว
ก็ไม่รู้จะทำยังไงขวัญภาวะเหมือนกัน
กลัวว่าจะถูกกลับมาทำร้ายร่างกายอีกครั้งนะครับ
เมื่อวานไปแจ้งความไว้ที่สพหัวหิน
แล้วทีนี้ครับ เมื่อวาน นี้ ก็ ร่นๆเลย นะคะ
ดาราคิวบู๊คนนั้นคือไม้พลพัฒน์เวลช์นะฮะ
ได้เดินทางไปที่ปั๊มน้ำมันปตทสาขาเขาเต่าอำเภอหัวหินประจวบคิริขันธ์

เข้าไปพูดคุยไปเคลียร์กับน้องพนักงานปั๊มคนนี้
แล้วก็ทางผู้จัดการปั๊มก็มาเป็นพยานในการพูดคุย

นักข่าวก็ไปรอสัมภาษณ์นี่แหละครับ

คุณไม้เขาก็บอกว่าพี่นักข่าว
เดี๋ยวผมจะต้องไปที่สพหัวหินอีก
จ่ายค่าปรับกรณีทำร้ายร่างกาย
และเดี๋ยวจะไปจ่ายค่าทำขวัญให้กับน้องเขาที่สพหัวหิน
พี่นักข่าวเดี๋ยวตามไปที่สภ.หัวหินด้วยนะฮะ
ฟังเสียงของคุณไม้หน่อย
ว่าคุณไม้หลังจากที่มาที่สพหัวหิน
ก็เข้าไปพูดคุยกับตำรวจไปคุยกับพนักงานปั๊มนี้
แล้วก็มีการจ่ายเงินค่าทำขวัญจ่ายค่าปรับอะไรยังไง
คุณไม้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ก็บอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบใช้อารมณ์นำสติ
เป็นเรื่องที่ไม่น่ารักแล้วก็เป็นบทเรียนราคาแพงของเขาด้วยนะครับ

ผมก็ขอโทษน้อง
ก็บอกน้องไปว่าเออพี่ขอโทษมัน มันอารมณ์ชั่ววูบอะฮะ
ดันไปใช้ อารมณ์นำสติ
มันก็เลยทำให้เกิดเรื่องที่มัน มันไม่น่ารัก
การกระทำของผมเป็นเรื่องที่แย่มากผมผมทราบดีครับ
แล้วก็อยากจะบอกว่า รู้สึกผิดมากนะฮะรู้สึกผิดจริงๆครับ
แล้วก็ได้ขอโทษน้องเขาไปแล้ว
แล้วก็อยากจะขอโทษทุกท่าน
คุณไมค์ก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกกับน้องพนักงานปั๊มด้วยนะ

หลังจากนี้จะไม่มีเรื่องมาตามต่อเนื่องอย่างที่น้องกลัว
คือเจอพี่ก็ทักได้ดูแลพี่ได้เหมือนเดิม

ยังไงพี่ก็ต้องขับผ่านปั๊มนี้พี่ก็ต้องมาใช้บริการอยู่แล้ว
เอางี้น้องไม่ต้องย้ายไปทำงานที่อื่น
น้องทำงานที่นี่ต่อเถอะแล้วก็อยากขอโทษกับสังคมนะคะ
ส่วนน้องพนักงานปั๊มคนนี้ก็บอกว่า
ผลการเจรจากลายเกลี่ยก็พอใจนะ
ซึ่งทางคุณไม้ก็รับปากจะดูแลค่ารักษาพยาบาล

แล้วก็มีการมอบเงินค่าทำขวัญหนึ่งหมื่นบาทให้
แล้วเธอก็เล่าว่าเธอรนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำให้อาจจะดูเหมือนทำไม่ดีทำกระแทกไป

แล้วก็เขายืนยันกันแล้วว่า
หลังจากนี้ญาติมิตรไมตรีต่อกันเหมือนเดิม ญาติดีต่อกันเหมือนเดิม ญาติดีเหมือนเดิม
นะครับก็สุดท้ายก็จบลงด้วยดีคุณไม้เขาก็ขอโทษขอโพยทั้งน้องเด็กปั๊มแล้วก็ขอโทษสังคมด้วยนะฮะ
ก็เป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างของเหตุการณ์
ที่ต้องควบคุมสติอารมณ์ให้ได้ ใช่ค่ะ